เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินั้นนะครับ

ว่า สอง กันยายนนี้จะมีการพูดคุยหารือกัน
เพื่อเสนอข้อยุติความรุนแรงที่เกิดขึ้น

เนื่องในวันครบรอบวันสถาปนากลุ่มเบอร์ซาตูครับ

เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้น
ถ้าอยากจะให้ดีที่สุด
นะรถทุกคันผ่านด่านต้องตรวจทุกคัน

ต้องใช้กฎหมายมีการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มข้น

ทำไมไม่ไปเล่นงานไอ้คนระเบิดอะมันละเมิดสิทธิ์ใครหรือเปล่า

เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติบอกว่าการพูดคุยสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ยังเป็นวันที่ สอง กันยายนตามกำหนดการเดิมนะครับ
โดยพลเอกอักษราเกิดผลหัวหน้าคณะพูดคุยได้รายงานนายกรัฐมนตรีให้รับทราบแล้ว
โดยทางการมาเลเซียจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้
ซึ่งจะมีการนำข้อเสนอของนายกรัฐมนตรีเรื่องหยุดใช้ความรุนแรง
และจัดพื้นที่เขตปลอดภัยเข้าหารือด้วย
แต่ต้องมั่นใจว่าบุคคลที่จะพูดคุยนั้นเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้เห็นต่างทุกกลุ่ม
เพื่อให้การพูดคุยนั้นประสบความสำเร็จครับ
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นระบุว่า
ทางประเทศไทยรับปากกับมาเลเซียจะส่งผู้ต้องสงสัยสัญชาติมาเลเซีย
ที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์จำนวน สิบ คน ให้กับทางการมาเลเซีย
ตามที่ร้องขอหากไม่ติดขัดอะไร
ซึ่งตอนนี้ให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้พิจารณาอยู่
โดยยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาระเบิดในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ครับ
เพราะทั้งหมดยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้
แต่ให้ตั้งจุดสังเกตของคนร้ายกับทางมาเลเซีย
รวมไปถึงอุปกรณ์มือถือที่อาจจะมาจากมาเลเซียด้วยนะครับ

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ